ทีนี้ตื่นมาฝนตกหนักพอดีพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ออกไปตรงนอกหน้าต่างนะ เอามือถือถ่ายไว้กะจะถ่ายบรรยากาศ ค่ะ

ระหว่างถ่ายอยู่ดีคุณผู้ชมทำอะไรอยู่ก็ตามนะ
วางลงก่อน ดูหน่อยว่าเขาเจออะไร ทำไม

ข้าง เหมือนกับ เออ อุ้มลูกไว้เหรอ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นอกหน้าต่างเป็นอะไร เป็นทางเดิน ไม่มีระเบียงเหรอ ระเบียงเหรอ เป็นทางข้างล่างแล้ว แล้วใครจะมาลอยอยู่นอกหน้าต่างอะผีอะดิถ้าเกิดงั้น คือถ้าจะเป็นระเบียง

นี่ถ้าเกิดขึ้นที่ลบบุรีพี่ตอบกระสือเลยนะ
ไม่ใช่นี่หาไทยราช กทม.
กทม นี่ตีสามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม หรอ ตากผ้าได้ไหมดอมอะคิดวิทยาศาสตร์ตากผ้าได้ไหมพี่เบิร์ต ลักษณะดู
ไม่ใช่ผ้าสิเนี่ยตรงนี้

เขาบอกอยู่มาตั้งปีกว่าเนี่ยตรงห้องพักย่านหาทัยราชตรงนี้

ก็เลยตัดสินใจโพสต์ลงไปเพื่อถามเพื่อน
แล้วก็หันไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยการสวดมนต์
พี่แล้วสุดท้ายไปจ่ายตลาดไหมอะไปครับ
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างล่างเหรอให้ดูตรงระเบียงเหรอพี่เบิร์ต

โอ้มันไม่ได้มีทางเดินนี่ว่ะ

ดอม ได้ฟังเขาไปแล้วคุณผู้ชมมาแบบหลายแบบเลย ครับ
นี่เราวนให้ดูอีกรอบหนึ่งคิดว่าเป็นอะไร บางคนบอกว่าพาสาวอืมมาเหรอ
แม่ลูกอ่อนอะ เมียอุ้มลูกออกไปเก็บผ้าหรือเปล่ากิ๊กตัวเองไหมอุ้ย
ให้ดูขนลุก นิ้วมืออ้าวผีภาพซ้อนอะไรอะ โอ้โห ผี
ภาพซ้อนเหรอ แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ ผู้ชายคนที่ถ่ายไว้ก็ เออ
ก็เดือดร้อนพอสมควร เพราะว่าก็จะส่งให้แฟนดูไง ทำไม ใช่
แฟนเห็นทีนี้เฮ้ยซุกกิ๊กปะเนี่ยเธอเธออธิ เธออธิบายมา โอ้ ไม่มองเป็นผี
เดี๋ยวนี้นะ ไอ้ ผม พลิ้วๆเนี่ย ใคร นึกว่า ตุ๊กกิ๊ก โอ้ตาย แล้วไปเรื่องอื่นแล้ว เออน่า คุณผู้ชมยังบอกว่าในเงาเป็นคน
สวยเลยนะเนี่ย หรอ หรอเหมือนอยู่ด้านในบางคนบอกว่าเหมือนอยู่ด้านใน เดี๋ยว ดูยังไงขนาดนั้น
อยู่ในห้องอะนะ เหรอมันไม่น่าจะใช่ในห้องป่ะ ถ้าอยู่ด้านใน
ทางนี้กลัวกลัวกว่าผีแล้วนะถ้าเป็นคนอะพี่เขาจะซวยนะ เออเพราะแฟนเขา
ก็ยังคล่องใจ อยู่นี่ไงดูดีๆที่มันอยู่ในห้องจริงเหรอคุณผู้ชมบอกอยู่เออเอ๊ะ
แต่ทีนี้ เนี่ย คุณหนุ่มคนที่ถ่ายคลิปไว้ก็ต้องทำคลิปอธิบายชี้แจงอีกสาม คลิปนะ ตรงเงา หน้าต่างเนาะ อืม อืม อืม
คืออธิบายกับโซเชียลด้วยและอธิบายกับแฟนด้วย เอออันหลังยากเว้ย
อันหลังเนี่ยยากหน่อยคุณผู้ชมฮะขอให้ปรับความเข้าใจกับแฟนได้เร็วแล้วกัน
ทีหลังถ้า ตื่นมาตีห้าครึ่งก็เปิดไทยรัฐทีวีถ่ายพวก เราไว้อันนี้ไม่มีผีอะ เออ อืม
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณหนุ่มอยากจะขอคำแนะนำเพื่ออธิบายแฟนไม่รู้จะให้ปรึกษาพี่เบิร์ตหรือให้ปรึกษาดอมดี
จะดอมดีกว่าดูน่าเชื่อถือกว่า